คทาชินบัญชรนักพยากรไพ่ยิปซี
กลับมาอัปเดตกันต่อนะคะคุณผู้ชม
สำหรับคนที่เกิดเดือน

อืมโอ้โหพิธีสยุมพร
สยุมพร ได้แต่งงานได้มีความรัก

อ่า และใครที่ คู่นี้เขาเด่นเรื่องความรัก
ใครที่ยังไม่เจอความรักก็จะได้เจอความรัก
ฮาลีเจรจาในเรื่องของการเงินต้องพูดคุยกันยาว

อาจจะใครที่ติดหนี้เราเราติดหนี้เขาอาจจะมีเกณฑ์การขยับหรือว่าเลื่อนเวลาไป
แต่ในเรื่องการลงทุนดีมาก
การลงทุนจะได้มาโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับแอสเซสเซอรี่
จิวเวลรี่ จิวเวลรี่ เรื่องผู้หญิงนะ
จิเวอรี่เสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งตัว ต่าง
ต่อไปเลยค่ะสำหรับผู้ที่เกิดเดือนมกราคม
มกราคมการงานก่อนเลยนะ
การงานได้ไพ่ทศกัณฐ์กับพระจันทร์
ก็คือจะเจอเจ้านายที่เจ้าอารมณ์
เอาแต่ใจสิบหน้าสิบมือ

จะได้เงินจากผู้หญิง
จะได้เงินจากผู้หญิงหมายความว่าพระจันทร์ก็คือ

ธุรกิจด้านบริการธุรกิจบันเทิง
แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางและต่างประเทศ

ความรักจะเจอผู้ชายแบบเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจหน่อย
แต่จริงแล้วน่ารักตรงไหนรู้ไหม
ผมมองว่าเขาเป็นคนตรงไปตรงมา
แล้วก็คนอย่างนี้รักทศกัณฐ์เนี่ยเขาเป็นคนที่รักลูกน้อง

แต่สำคัญที่สุดต้องระวังคือเรื่องคุณธรรม
ผิดถูกไม่ได้บางทีไปรักนางศรีดาเข้ามาได้ไง

ทำใจสบายหายใจลึกแล้วก็สวดมนต์
คาถาที่ป้องกันได้คือชินบัญชร
โอ้ชยาชนะคตา
เป็นการอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แล้วก็ปกปักรักษาเราศีรษะจดปลายเท้า

จะสิบมือยี่สิบมือ

ต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
นนทกสิ้นฤทธิ์ล้มพิธีรับหอกโมกขศักดิ์

นี่แปลว่าอะไรที่คิดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเนี่ย

มากสำหรับผู้ที่เกิดเดือนกพ
แล้วก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสสวดสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทธโธภควาติมะอะอุ

หรือบูชาหลวงปู่ทวด

สัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติมะอะอุ
แล้วมีผลอะไรเกี่ยวกับงานไหมคะอย่างนี้

จะส่งผลเกี่ยวกับว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี

เรื่องความรักกลับกลายเป็นเลิศมาก

แบบขัดแย้งกันทะเลาะกันไปก็กลับมาคืนดีกัน

พลิกฟื้นคืนชีวิตรัก

ไปเลยสำหรับผู้ที่เกิดเดือนมีนาคมค่ะ
มีนาคมได้ไพ่นางอับสร

เพราะฉะนั้นคนที่เกิดเดือนมีนาคม
ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไร

ของแหลมต่างต้องระวังมาก

อย่าพยายามไปเจอเลยแล้วก็

โอ้โห แหมอาจารย์

การงานสำหรับผู้ที่เกิดเดือนมีนาคม
ผู้ที่เกิดเดือนมีนาคมการงานเนี่ย

โดยเฉพาะการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานผ่านนะ

การเงินได้นางอับสอนสบายมากเลย

แนะนำให้เก็บรูปอาจารย์ไว้ในกระเป๋าตังค์

ได้ความรักนะความรักได้ไพ่เด่นมาก
แปลว่าจะทำไมจะตกหลุมรักอย่างแบบโงหัวไม่ขึ้น

มันต้องหลักไปแล้วค่ะสำหรับผู้ที่เกิดเดือน
เผื่อใจไว้ด้วยนะ เมษายน ต่อไปแล้วค่ะสำหรับผู้ที่เกิดเดือน มันต้องดีแน่เลยไอ้ดูดิ ดิว

การงานเลิศมากมีผู้ใหญ่ส่งเสริม

แถมการงานเนี่ยเขาบอกว่า
จะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ ๆ เข้ามา ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะคุณผู้ใหญ่ เอาลาออกแล้วเหรอจากรายการ บ้า

การเพิ่ม ต่อไปเงินเงิน การเงินเด่นมาก เพราะว่าได้สุครีบถอนต้น ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ลัง คือลูกหนี้ประกาศเลย ไปแล้วไปทั้งยวง ไปแล้วไปทั้งยวง ถอนต้นลังไม่อยู่ ว่า ไปแล้วไปทั้งยวง
แล้ว ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย เด่นคือว่า ไม่หนีไม่จ่าย อาจารย์เกลียดคำนี้มากเลยอะมันคือคนไม่รับผิดชอบอะ แล้วคิดว่าตัวเองถูกด้วยนะ

จะต้องตัดสินใจถอนใจหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลง

ไหนแม่ อุ้ยนานหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร แม่เหลือกี่เดือน
เหลืออีกสองเดือนเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยว

เราจะกลับมาพร้อมกับประเด็นโหลาแซ่บที่ว่า
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์พบรักระหว่างเดินทางต้องติดตามค่ะ